คุณผู้ชมคะเจ้าของรถกระบะคันนี้เนี่ยนะคะถูกคนบ้านเดียวกัน
ขโมยรถกระบะเข้าไปขโมยไปห้าวันเขาตามหา
ถึงได้เจอนะคะทั้งคนทั้งรถเจ้าของเนี่ย
พอเจอตัวคนที่เอารถเข้าไป อดที่จะแค้นไม่ได้ค่ะ

ไปไหนไปไหนมึงกับเราไปไหน

คุณละพรครับไอ้เพี้ยเมื่อกี้นี่ไม่ใช่เอฟเฟคใช่ไหมเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย

ดิฉันลองนับดูสองฉาดกับอีกหนึ่งตุ๊บ ครับ
คุณอาทิตย์นาบุญค่ะเป็นชาวบ้านคุ้มอาสาพัฒนา

แล้วผู้ชายคนนี้ก็คือในลุยอายุสามสิบห้าปี
ซึ่งเป็นคนขโมยรถเข้าไป
เขาไปเห็นในลุยอยู่กับรถของเขา
ถึงกับกลั้นอารมณ์ไม่อยู่อะค่ะ

เอารถมาทำไมเอากุญแจคืนมา
แล้วก็คงยั้งมือไม่ทันฟาดไปหลายครั้งเลย

คุมตัวในลุยเอาไว้ให้ตำรวจสพบ้านดุ
มารับตัวไปดำเนินคดีข้อหารักทรัพย์ค่ะ
นี่คือภาพเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนเย็นนะคะ

ผู้สื่อข่าวบอกในลุยเองก็ไม่สะทกสถานนะคะ
บอกอย่างนี้บอกผมขี่รถเขามาจริง

วันเนี่ยนะ นี่คุณอาทิตย์ถึงได้ถึง ถึงมือถึงไม้เลยนะคะ พี่อุ้ยคือประจับพี่อุ้ย
เขาบอกว่าเจ้าของรถเนี่ยสตาร์ทรถเอาไว้หน้าบ้าน
เขาก็เลยขับออกมาแล้วก็จะไปเรื่อยไม่ได้มีจุดหมายอะไร
จนมาถึงบ้านหนองแปนที่อำเภอหนองหาน
มาหาพี่ชายแต่รถยางแตกก็เลยไปเปลี่ยนยาง
แล้วเนี่ยชาวบ้านก็เลยมาจับตัวเอาไว้

พูดจาวกไปวนมาเพราะเพิ่งเสพยาบ้าเข้าไป
นี่ดูอาการนะคุณผู้ชมนะคะ
คุณอาทิตย์ซึ่งเป็นเจ้าของรถกระบะเนี่ยบอกว่า
เป็นคนบ้านเดียวกันนะคุณอาทิตย์กับในลุยเนี่ย
วันนั้นที่เกิดเหตุที่ในลุยเอารถไป

ลุยเนี่ยเดินเข้ามาแล้วมาขอไฟแชคจุดบุหรี่
คุณอาทิตย์ก็เลยเดินเข้าไปหยิบให้ที่หลังบ้าน

ลุยเนี่ยก็ขึ้นรถแล้วขับหนีไปเลยค่ะ

บอกว่าดีใจมากเลยวันนี้ที่ได้รถคืน
และจะเอาเรื่องนายลุยให้ถึงที่สุดค่ะ

ว่าในลุยเองเนี่ยเสพยาบ้าหนักจนหลอน

รวมถึงมีนิสัยลักเล็กขโมยน้อยด้วยค่ะ
ก็ตามตัวแล้วก็รวบตัวได้ในที่สุดนะคะ